นายกเนี่ยเราได้แล้วแต่ว่าคอรมอก็ยังไม่ได้

แต่ท่านนายกก็ไม่รอช้านะ
ท่านรู้ว่าณตอนนี้เนี่ยต้องเอาการท่องเที่ยวนี่แหละ
นำเศรษฐกิจลงพื้นที่ท่องเที่ยวเลยคุณผู้ชม

แล้วก็ไปพบปากกับผู้ประกอบการนี่
เดินตัวสูงมาเลยนำโด่งมา ก็คึกคักเลยนะ ต่อให้พักเอ่อต่อให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นสีส้มนะ ส้มทั้ง เกาะนะ แต่คนก็มา ค่ะ อ่า ส้ม ทั้งเกาะนะ อ่า อืม อืม
รอต้อนรับท่านกันเพียบเลยฮะ ครับ ไม่ได้ใช้พลาสติกนะครับใช้ใบตองใช้ใบตอง แล้วหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็
อังกู อังกูคือขนมเต่าฮะ

ซึ่งท่านนายกนิดตอนนี้เรียกได้เต็มปากแล้ว
นายกนิดเห็นแล้วอยากลองทำบ้าง
ขอร่วมวงทำกับคนในพื้นที่ด้วยครับ
แล้วเมื่อวานนี้ภารกิจแรกของท่านนายก

ขึ้นเครื่องไปลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ

แต่ละปีก็นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติก็มากันเยอะ
นายกนิดเนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจไทย
ไตรมาสที่สองตกต่ำโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์

ที่สำคัญคือต้องกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น

และการหารือกับผู้ประกอบการในทุกมิติเป็นสิ่งสำคัญครับ สิ่งที่ต้องเร่งเพื่อรองรับไตรมาสสี่ที่จะมาถึงนี้คืออะไรสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ หลายอย่างครับเรื่องของการเพิ่มบุคลากร
ของทางด้านตรวจคนเข้าเมืองเรื่องของ วีซ่าของนักท่องเที่ยวจากหลายๆประเทศที่อาจจะต้องมีการไปได้รับการยกเว้น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจีนซึ่งจะเข้าสู่ช่วง high season แล้วเนี่ย หลายท่านเองก็ที่อยากเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย
ก็ต้องมีการแผนเรื่องการจองโรงแรมจองที่ สายการบิน ครับ หลาย เรื่องครับเยอะครับ แต่ว่า ผมผม ผมเรียนอย่างนี้ครับ หลายๆอย่างเนี่ย เท่าที่ได้ ฟัง ท่านนายกนิดนายกเศรษฐา นี่ก็แวะทักทายผู้ประกอบการร้านค้านะคุณผู้ชมก็แถวนั้น ก็ร้านค้าเยอะอยู่ โดยเฉพาะย่านตลาดเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ย คนก็มาแห่ขอถ่ายรูปนี่นี่ผมเพิ่งเอาคลิปนี้ลงในใน TikTok ค่ะ
อนนะ คือเขาบอกว่าโอ้แสดงความยินดีด้วยท่านนายกก็เป็นไปตามโพยนะ ใช่
น่าจะหมายถึงตามคาดการณ์แหละ

เตือนมาแบบนี้ แต่นายกนี่ก็ตอบรับนะ
บอกครับครับผมรู้ครับว่ามันไม่สบายแน่นอนใช่ไหม
นี่คุณผู้ชมบรรยากาศช่วงกลางวันไปแล้ว
ดูบรรยากาศค่ำคืนหน่อยละกันค่ะเมื่อ คืนนี้เลยซอย บางลา หาดป่าตองตรงนี้นักท่องเที่ยวเพียบชาวไทยชาวต่างชาติมากันคึกคัก อ๋อ ซอย บางลาสิ เนี่ย
มากเลยนะแล้วคืนวันศุกร์ด้วยอะดอมเอ้ยดูสิกลุ่มวัยรุ่น

แล้วนายกนิดลงพื้นที่

หมอมิ้งก็มาเนี่ย ใช่

แสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่

นายกนิดแซวบอกว่าวันนี้ปิดกี่โมง

ผู้ประกอบการก็ส่งเสียงหัวเราะชอบใจนะคะ

กของนายกในการลงพื้นที่
แล้วก็เลือกเลือกที่ไหนที่ภูเก็ต
เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะ
ได้เงินจากโครงการอะไรสักอย่าง

เม็ดเงินที่สร้างรายได้ที่เร็วที่สุด

แก้ปัญหาก่อนนะครับแล้วจะขยายสนามบิน
แล้วก็รีบทำต่อเงินจะได้เข้า